ไปกันที่จังหวัดพยาวครับไปดูอาชีพเสี่ยงตายของเจ้าหน้าที่
เทศบาลเมืองพยาวพี่เขาใช้เวลาหลังราชการนะฮะหลังเวลางานเนี่ย
ไปตั้งทีมคนล่าพึ่งครับคุณผู้ชมครับ

ก็พี่เขาคงจะชำนาญแล้วล่ะคนอื่นอย่าไปทำแบบนี้ละกัน
นะฮะที่เห็นนี่คือพี่ทองอยู่หมั่นคิด
เป็นหนึ่งในทีมคนล่าพึ่งที่กำลังโรยตัวจากหลังคาโรงหนังร้าง
ไปที่รังพึ่งหลวงอยู่สูงจากพื้นดินเนี่ยนะ
กว่าสามสิบเมตรมีอุปกรณ์เข้าตีทั้งบันไดอลูมิเนียม
เชือกกาบมะพร้าวแห้งชุดกันพึ่งต่อยแต่ก็ไม่วายนะ
เปิดหน้ามาถ่ายคลิปก่อนปฏิบัติการตีรังพึ่ง
คือถ่ายคลิปไงเดี๋ยวให้เห็นหน้าจริงเขาอาจจะมีเครื่องป้องกัน
เพิ่งต่อยแล้วนั่น โอ้นะฮะเอาพี่ท่องอยู่เล่าบอกว่า
แรกเริ่มเดิมทีพี่เขาก็ออกหาพึ่งแล้วก็เก็บน้ำพึ่งมาขายนี่แหละ
ต่อมาคนอื่นเขาเห็นพี่เขาหาพึ่งใช่ไหม
คราวนี้ก็เลยบอกว่าท้องอยู่มาช่วยย้ายรังพึ่งหน่อยสิ
ที่บ้านบ้างที่สถานที่ราชการบ้างอาคารของเอกชนบ้าง
คราวนี้พี่ทองอยู่บอกงานเยอะก็เลยชวนพี่สมบัติทาทาน
แล้วก็พี่นิวัฒน์มหาวงทั้งหมดเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาล
มาร่วมทีมคนล่าพึ่งรับงานแล้วคราวนี้พอเลิกงานนะ
รับงานเครื่องเคลื่อนย้ายรังพึ่งรังต่อรังแตน
พี่เขาบอกว่าเป็นการช่วยเหลือสังคมอีกทางหนึ่งนะครับ
ซึ่งแต่ละคนก็มีหน้าที่แตกต่างกันไป
ทองอยู่กับนิวัฒน์เนี่ยมีหน้าที่ขึ้นไปหารัง
ส่วนสมบัติเนี่ยคอยส่งวัสดุต่าง
แล้วก็มีหน้าที่ไปไปดูหน้างานก่อน

ซึ่งทุกอย่างต้องรัดกลุ่มไม่ประมาทนะครับ
มีการใส่ชุดป้องกันอย่างแน่นหนาเพื่อป้องกันพึ่งต่อยนะ
แต่เมื่อกี้นี้เขาคงจะถ่ายคลิปอาศัยความชำนาญ
แล้วก็ถอดชุดมาถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
สำหรับรังพึ่งเนี่ยที่ได้มาจะแบ่งเป็นสองส่วนครับ
น้ำหวานหรือว่าน้ำหัว
อันนี้จะบีบใส่ขวดสะอาดอันนี้ไม่ต้องต้มนะฮะ

ส่วนรังอ่อนเนี่ยนะนำไปขายชิ้นละ สามสิบถึงห้าสิบบาท
พึ่งเนี่ยนะไปย่างไฟมันจะหอม
ตอนแรกผมก็ไม่กล้ากินครับคุณผู้ชมครับ

ไม่ได้จิ้มอะไรมากจิ้มเกลือ
รังพึ่งอ่อนย่างจิ้มเกลือครับ

ใช่ส่วนใครที่อยากได้น้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
หรือจะให้ทีมล่าพึ่งไปช่วยย้ายพึ่งต่อแตนที่ไหน
โทรได้ที่หมายเลขที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ
อันนี้เขาอยู่ในพื้นที่จังหวัดพยาวนะฮะ
ลองใช้บริการทีมล่าพึ่งของพี่เขาดูครับ